เรียกร้องให้ลุงตู่ไปเถอะ

ส่วนพี่นวัดพี่นวัดเป็นไงบ้างยัง

แนะนำบรรดายาดของผู้เสียชีวิตจากโควิดฟ้อง

ลุงตู่ ฟ้องลุงตู่ให้เป็นคดีความ
และรับรองว่าลุงตู่จะเจอคดีต่อวันเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยรายฮะ

ขณะที่ท่อช่วยหายใจยังมีอยู่เลย
นวัดพยายามจะเอาออกซิเจนจากที่อื่น
พูดถึงลุงตู่ชมด้วยตาท่านฮะ คนที่เสียชีวิตจากโควิด คุณมีสิทธิ์เข้าไปศึกษาในมาตรา สี่สิบเจ็ด กับ ห้าสิบห้า เพราะสองมาตรานี้ มันสามารถกล่าวโทษ นายกรัฐมนตรี ในฐานะปล่อยปละละเลยให้ถึงแก่ความตาย สามารถฟ้องได้ คุณสามารถแจ้งได้
การดูแลและการรักษาไม่ทันท่วงทีก่อให้เกิดการเสียชีวิต
ขนาดอยู่ในโรงพยาบาลยังร้อนระอุได้ขนาดนี้ หายขาดออกจากโรงพยาบาลจะร้อนเดือดได้สักขนาดไหน น่าจะยิ่งกว่านี้ฮะรักษาตัวอยู่นะครับพี่ณวัฒน์เนี่ยก็พูดในเรื่องของการช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนอื่นด้วยกัน ขณะเดียวกันก็ยกมาตรา สี่สิบเจ็ด กับมาตรา ห้าสิบห้า คือประชาชนมีสิทธิ์ในการ
ถึงการบริการของรัฐบาลแต่วันนี้โรงพยาบาลเข้าได้ไหมก็เข้าไม่ได้จะไปหาหมอก็เข้าไม่ได้ตายทุกวันทุกวี่ทุกวันดังนั้นพี่ณวัฒน์เลยแนะนำเลย
ให้คนที่เสียชีวิตขออภัยให้ญาติของคนที่เสียชีวิตจากโควิด
ฟ้องลุงตู่ไล่ฟ้องได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
รับรองได้ว่าลุงตู่จะมีคดีความเรื่องนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคดี
หรือหนึ่งร้อยรายต่อวันเพราะแทบจะทุกวันเนี่ย
ตัวเลขมันจะปลาทะลุร้อยทะลุร้อยแทบทุกวันแล้วนะฮะ
ถือว่าเป็นการรักษาสิทธิ์ความเป็นมนุษย์ของตัวเอง
แล้วฟ้องใครแจ้งใครเจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจลูกน้องใครฟ้องก่อน
ขอให้เจ้าขอให้คนที่เสียเสียหายเนี่ยไปฟ้องตำรวจไปแจ้งกับตำรวจก่อน
และคดีมันจะไปถึงตรงไหนค่อยว่ากันอีกที
แต่นี่คือการรักษาสิทธิ์ของตัวเองเพราะว่า
พี่นวัดใช้คำนี้ผู้นำห่วยไปต่อไม่ได้แล้ว
เหมือนคนขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ไม่เป็นลากมอเตอร์ไซค์ไป
ยังไงก็ตายวันยังค่ำอยู่ดีค่ะ
นี่คือความร้อนระอุจากพี่นวัดนะครับ